สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐนะคะ สวัสดีค่ะ
เย็นวันนี้เจอเจอกับเราสองคนเช่นเคยค่ะคุณพลอยและดิฉันใบตองค่ะ
คุณผู้ชมคะหลังจากที่เมื่อวานนี้นะคะ
พี่การวิพากรออกมาชี้แจงผ่านสื่อหลังจากที่ได้มีการโพสต์เดือดผ่านโซเชียลนะคะ
พร้อมกับขู่ว่าถ้าอีฟแฟนคนปัจจุบันของพี่เสกโลโซ
ไม่ยอมออกจากบ้านแล้วแล้วก็เธอจะให้ลูกชายคนโตเข้ามาอยู่
หากไม่ทำตามเธอจะฟ้องเธอบอกเอาไว้แบบนี้นะ
ล่าสุดค่ะวันนี้ถึงคิวของสาวอีฟ
พร้อมด้วยน็อตแม็กซิมคนปลูกปั้นเธอในวงการออกมาโต้กลับบ้าง
พร้อมกับชี้แจงว่าไม่ใช่อยากอยู่นะ
แต่ที่ไม่ไปเนี่ยเพราะว่าพี่เสกไม่ให้ไปต่างหากล่ะค่ะ

บอกเสกไปอยู่บ้านอีฟไหมไปอยู่บ้านแม่ไหมอะไรอย่างนี้
เขาก็บอกว่าอันนี้บ้านผมอะไรอย่างนี้

เห็นบอกเห็นพี่การบอกว่าตอนนี้เหมือนซึมเศร้า
กลายเป็นว่าอาการไม่ได้ดีขึ้นเลยหลังจากออกจากโรงพยาบาล

แต่พอมีเรื่องมากระทบเนี่ยก็จะซุดลง
คืออาการก็แบบยังทรงอยู่

นะทำงานตัวตัวก็งานงาน

ตั้งแต่พี่เสกจากโรงพยาบาลจนถึงณวันนี้อีฟไม่รับเงินเดือนจากพี่เสกนะคะ
ที่พี่การบอกว่าติดหนี้พี่การสิบกว่าล้านเพราะว่าก็คือติดไม่ได้จ่ายค่าส่งส่งเสียเลี้ยงดูลูก
เลี้ยงดูเนี่ยพี่เสกจ่ายทุกเดือนนะคะ

ตอนนี้ก็คือสรุปว่าเงินที่ได้รับจากพี่เสกทุกเดือนเนี่ยคุณอีฟก็ไม่ได้รับนะคะ
แล้วที่ไม่ได้ย้ายออกเนี่ยเพราะพี่เสกเนี่ยไม่อยากให้ออก
แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยก็เป็นบ้านของผมก็คือบ้านของพี่เสกโลโซอะ
ตอนนี้อาการก็ยังคงทรงอยู่นะเพราะว่ามีอาการซึมเศร้าเข้ามาในช่วงนี้

คือคุณอีฟเองก็ดูแลพี่เสกอยู่แหละอยู่ในบ้านนั้น
ก็ทำหน้าที่ดูแลกันไปนะคะแต่ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของคุณอีฟกับคุณการ
เดี๋ยวรอดูว่าเขาจะตกลงกันยังไงรวมไปถึงน้องเสืออาจจะมาช่วยไก่เกลี่ยเรื่องนี้ได้
เดี๋ยวน้องเสือเรียนจบปุ๊บเดี๋ยวจะกลับมาเมืองไทยแล้วอาจจะเข้ามาเคลียร์เรื่องนี้ได้

เพราะมันยืดเยื้อยาวนานมาแบบนานมากเลยอะ